ช่วงนี้คุณผู้ชมออกไปทานข้าวนอกบ้าน
สงสัยกันบ้างไหมคะว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้อาหารแพงจัง
เพราะว่าหลังจากที่กระทรวงพาณิชย์เขามีรายงานออกมาเลยนะคะว่า
ประชาชนยังทานอาหารนอกบ้านในราคาที่แพงอยู่

เรื่องนี้เราไม่ปล่อยนะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ก็เลยลงพื้นที่ตลาดห้วยขวางเลย

ตกลงแล้วที่ราคาอาหารแพงขึ้นเนี่ย

ติดตามพร้อมกันกับคุณมาซีรีกล่อมแก้วเลยค่ะ

เราก็เราก็
ทยอยกลับถ้าจะกินข้าวแกงดีกว่า

บางครั้งห้าสิบบาทมันก็ครึ่งร้อยไปแล้วใช่ไหม

ว่ามีทั้งประชาชนที่ยอมรับในราคา

และบางส่วนก็ทานอาหารตามสั่งลดลง
เพราะราคาที่สามารถซื้อได้อยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อจาน
แต่หากเกินกว่านี้ก็จะพิจารณามากขึ้น
หรือเปลี่ยนไปทานข้าวราดแกงที่คุมราคาได้แทน

ก็ร้านข้าวแกงก็โอเคอยู่นะมันก็สี่สิบบาท
แต่ถ้าร้านข้าวผัดอย่างนี้มันไม่ไหวอาหารตำสั่ง
แต่ผมรู้ว่าของมันแพงแต่ผมเข้าใจ
สี่สิบก็ยังโอเคแต่ห้าสิบบาทนี่มันก็แบบสุดแล้วไง
กว่าเราจะหาได้ใช่ไหมไหนจะเลี้ยงลูกเลี้ยงอะไรอีก
จากการลงพื้นที่สำรวจราคาอาหารนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารตามสั่งหรือว่าร้านข้าวแกงในเขตห้วยขวางค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีพบว่าพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่
ยังไม่กล้าขึ้นราคาอาหารนะคะ
แม้ว่าราคาต้นทุนจะสูงกว่าเดิมนะคะ เป็นเท่าตัวค่ะ
เพราะว่ากลัวว่าลูกค้านะคะจะไม่มีกำลังซื้อ
แล้วก็เปลี่ยนจากที่เคยทานร้านตัวเองแล้วก็ไปทานร้านอื่น
และที่สำคัญนะคะบางร้านยังมีการเพิ่มกลยุทธ์

ด้วยการที่ให้ปริมาณอาหารตามตามความต้องการของลูกค้านะคะ

ก็จะให้ข้าวในปริมาณที่เหมาะสม และก็กับข้าวในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ
แต่ว่าหากเป็นผู้ชายร่างกายกำยำตัว

ให้มีปริมาณมากขึ้นตามความต้องการของลูกค้าค่ะ
เจ้าของร้านอาหารตามสั่งย่านนี้บอกว่า
ในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาแม้ราคาวัตถุดิบจะเพิ่มสูงมาก
อย่างเนื้อหมูจาก หกสิบ เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
ใบกะเพราจาก สามสิบ เป็น แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม
ก็ยังไม่กล้าขึ้นราคาขาย

บอกสาเหตุที่วัตถุดิบราคาแพงขึ้น
เนื่องจากผู้ค้าส่งได้ปรับราคาเพิ่มขึ้น
ก็เราพูดอยู่นี่แหละว่ามันอาจจะปั่นกันเอง
เราไม่รู้ราคาว่าในสวนมันมามากน้อยแค่ไหน
แต่เราไปซื้อหลักคือสี่มุมเมือง
วันไหนของมีน้อยของมันก็จะแพงกระโดดโลดเต้นเลย
อย่างไอ้เนี่ยเมื่อวานต้นทุนยังร้อยอยู่เลย
แต่วันนี้ล่วงเหลือหกสิบบาท
มันอยู่ที่ถ้าวันนี้ของมันเข้าเยอะมันก็เหลือสี่สิบ
แต่บางวันถ้าวันไหนของไม่เข้าอย่างวันนี้
บางทีอาจจะไม่เข้าวันนี้เป็นวันหยุดเยอะ

เขาก็อาจจะคิดเราร้อยยี่สิบก็ได้
กระทรวงพาณิชย์ได้ออกมาชี้แจงถึงผลสำรวจดังกล่าว
และยอมรับราคาอาหารที่เฉลี่ยปรับเพิ่มขึ้นจริง

โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คนใหม่ค่ะ
ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่เพิ่มความเข้มข้น
ในการใช้กฎหมายดูแลราคาสินค้า
พร้อมกับเพิ่มการแข่งขันในตลาดผ่านกลไกร้านทงฟ้าประชารัฐ

เพื่อดูแลค่าครองชีพให้กับประชาชน
ที่เราดำเนินการมาโดยต่อเนื่องว่าจะเป็นเรื่องของหนูนิดก็ดีนะครับนะฮะ
สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราสร้างทางเลือกแก่ผู้บริโภคอยู่ตลอดเวลานะครับ
เพียงแต่ว่าปริมาณนั้นอาจจะยังไม่ได้มากพอนะครับ
ซึ่งรวมทั้งการที่จะต้องเปิดโอกาสให้มีการแข่งขันในพื้นที่ที่มันมีน้อย
มีทางเลือกน้อยเป็นต้นเนี่ยก็จะทำให้มีโอกาสในการที่จะ ใช้ทางเลือกนั้น
ในการเลือกซื้อสินค้าเปรียบเทียบได้นะครับ
แต่ประชาชนก็ยังคงสงสัยว่าร้านที่รัฐบาลสร้างให้เป็นทางเลือกในการลดค่าครองชีพ

แนะนำให้สร้างการประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชน
ให้ได้เข้าถึงอาหารถูกลดค่าใช้จ่ายได้มากขึ้นค่ะ มาสิรีกล่อมแก้วข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน